มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้แน่นอนว่าเป็นช่วงหน้าร้อน

ทีนี้ปัจจัยสองปัจจัยหลักเป็นเพราะอะไร
หาคำตอบได้จากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหาในช่วงรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
หลังจากที่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงเมื่อวานนี้
มีการกระจายตัวของฝนหลายพื้นที่นะครับ
บางจุดเจอน้ำท่วมบางจุดเจอลูกเห็บ
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ยังคงมีอยู่

คุณผู้ชมครับปัจจัยหลักที่เข้ามามีผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยในฤดูร้อนแบบนี้

อย่างแรกก็คืออากาศเย็นที่เข้ามามีบทบาทกับบริเวณพื้นที่
ภาคอีสานแล้วก็ตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ
ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยก็คือกระแสลมจากฝั่งตะวันตกนะครับทีนี้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คืออากาศเย็นนะครับจากประเทศจีนซึ่ง
ถอยออกไปซึ่งก็จะค่อยถอยออกไปเรื่อย
จะสังเกตว่าสีม่วงจะค่อยเขยิบลงสู่ทะเล
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งระลอกนะครับรอตามมาติดติดซึ่งระลอกหลังเนี่ยนะครับ
ก็จะค่อยเข้ามามีบทบาทคาดการณ์ว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้
อาจจะเข้ามาแตะบ้างนะครับในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสาน
แล้วก็จะเข้ามามีบทบาทเต็มที่อีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
ช่วงแรกที่มีการแผลเข้ามาก็จะมาเจอกับอากาศร้อนนะครับ
ก็จะทำให้เกิดลักษณะการก่อตัวของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
จะสังเกตว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับหลังจากนี้ก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ในช่วงที่มีอากาศเย็นแผลลงมาอีกครั้ง
ก็คือในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็กลางสัปดาห์หน้านะครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยสูงขึ้น

สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อากาศนั้นจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ
อุณหภูมิจะยังคงที่นะครับค่อนข้างสูง
เลยทีเดียวประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียต

ที่จะทำให้หมอกควันนั้นยังคงมีการกระจายตัว

ก็จะพบว่าหลังจากนี้ฝนค่อยหายไป
แต่ว่าจะมีกลุ่มฝนค่อยแผ่เข้ามาปกคลุม
ก็จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณตอนบนในช่วงแรก

ก็จะมีอีกหนึ่งระลอกเข้ามาปกคลุม

แล้วก็บริเวณพื้นที่ตอนกลาง

แต่ฝนก็มีการกระจายตัวเยอะเหมือนกัน
ยังไงใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็วางแผนกันดีด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ